เหตุการณ์นี้เกิดจากความเจ้าชู้
ฝ่ายชายเนี่ยเจ้าชู้ครับปัญหาผัวเมียละเหี่ยใจเกิดขึ้นอีกแล้ว
ฝ่ายหญิงเนี่ยมีลูกกับผู้ชายสองคนแล้วนะ
รู้นะว่าผัวตัวเองเจ้าชู้แต่ก็ต้องทนอยู่เพราะว่าไม่อยากให้ลูกกำพราพ่อ

ระแคะระคายว่าผัวฉันมีผู้หญิงคนใหม่เลยตามไปดูให้เห็นกับตา
แล้วเห็นครับก็เลยทะเลาะกันหน้าบ้านของเพื่อนฝ่ายชาย
ฝ่ายชายบอกไล่ไปเลยไปไม่เอาแล้วกูไม่เอามึงแล้วขึ้นมึงขึ้นกูครับ
ผู้หญิงหยิบมือถือมาไลฟ์อัดคลิปเอาไว้แบบนี้ฮะ
ไลฟ์สดค่ะ ไปกูแมวมึงแล้วมึงจะมาใต้ ค่ะกู
มึง มาเจรถมา ไลฟ์สดค่ะ
คุณผู้ชมคุณมิ้นครับเมื่อสักครู่นี้ภาพเนี่ยตัดจบไป
จังหวะนั้นมันมีเสียงปืนดังขึ้นด้วยนะครับ
ก่อนหน้าที่จะมีเสียงปืนดังครั้งที่สองเนี่ย
เสียงนัดแรกเนี่ยเป็นปืนที่ยิงขึ้นฟ้าแล้วเขาเดินมาต้องการจะ
ตบปืนเข้าที่หน้าฝ่ายหญิงปรากฏว่าเสียงปืนมันลั่น
แล้วฝ่ายหญิงล้มกองมีหลักฐานเป็นวงจรปิดอีกมุมหนึ่งดูฮะ

เงินรึกไปจากไหนปะ เออกูไม่มึงเลยมึงจะมา

吧。

มา
ตายเลย เอาเลย เอาเลย ทางก็ไปกันเลย

ลงลง

ฟ้าจรัญญาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีทำงานเป็นเหมือนกับเด็กชงเหล้าที่ร้านอาหาร
อานนท์ฉายาคือแม็กทุ่งจีนอายุ สามสิบ
คุณฟ้าเนี่ยมาตามผัวตัวเองที่บ้านของเพื่อนผัว
คือบ้านหลังนี้นี่นะฮะเพื่อนก็ยืนอยู่ฝั่งเดียวกับคนก่อเหตุนั่นแหละครับ
แล้วในบ้านยังมีผู้หญิงอีกสามคนรวมแล้วฝั่งฝั่งในบ้านของเพื่อนเนี่ยมีคนทั้งหมดห้าคน
ผู้หญิงสามผู้ชายสองตามที่เห็นในวงจรปิด
คุณฟ้ามาถึงเนี่ยมาทวงถามเธอมีผู้หญิงคนใหม่เหรอ
แล้วเอาเศษกระเบื้องปลาใส่รถเก๋งคันสีขาวของคนก่อเหตุของนายแม็กซ์
ในแม็กซ์เลยยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าเมื่อกี้นี้ปั้งหนึ่งนัด
หลังจากนั้นครับมีการทวงกุญแจทวงกุญแจรถฝ่ายหญิงยังไม่ให้
แล้วก็มีการท้าให้ยิงกันไปให้ยิงกันมา
เห็นว่าผู้หญิงเอากระเบื้องมาปลาใส่รถก็เลยไปล้มมอเตอร์ไซค์
หลังจากนั้นเดินไปใกล้ๆเอาปืนตั้งใจจะตบไปที่หน้าของผู้หญิง
แต่เสียงปืนมันลั่นเป็นนัดที่สองครับ

กระสุนเข้ากกหูซ้ายฝังในครับ
คือจังหวะตบปืนมันลั่นเหรอคะหรือยังไง?
อันนี้ต้องตรวจสอบว่ามันลั่นเองโดยไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก่อนหน้านั้นหรือเปล่า

ผู้หญิงอีกสามคนออกมาเสียงตกใจครับสุด

ไปหยิบกุญแจรถ ที่ร่างของคุณฟ้าผู้ตาย อ๋อ
แล้วขึ้นรถครับขับออกไปกับผู้หญิงอีกคน
ดังนั้นในบ้านของเพื่อนในแม็กซ์เนี่ย
จะมีผู้ชายเหลืออีกหนึ่งคนและผู้หญิงอีกสองคนครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราช
ไปตรวจสอบพบร่างของผู้ตาย
กระสุนปืนเข้าที่บริเวณกกหูซ้ายฝังในนะฮะ
เพื่อนและญาติต่างก็เศร้าโศกเสียใจ
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครทำใจเอาไว้ล่วงหน้าครับ
เบื้องต้นมีข้อมูลบอกว่าในแม็กซ์ทุ่งจีนคือติดยา
แล้วเจ้าชู้คือมีผู้หญิงคนใหม่
ส่วนเพื่อนของในแม็กซ์ที่อยู่ในเหตุการณ์คนเมื่อกี้นี้เนี่ยนะครับ
เขาให้การกับทางตำรวจบอกว่าเพื่อนผมเนี่ยมันน่าจะพลั้งมือนะ

นี่คือเพื่อนบอกว่าคือเขาไม่ได้ตั้งใจ

มันมีบางจังหวะเดี๋ยวขึ้นคู่ขนานกับวงจรปิดไปได้ครับ

แม็กซ์เดินไปแล้วจะไปล้มมอเตอร์ไซค์
คือผู้หญิงเนี่ยคุณฟ้าขี่มอเตอร์ไซค์มาตามผัวนะฮะ

ก็มีการตะโกนคุยกันไปแล้วก็มีการอัดคลิปไลฟ์ไว้

พอเห็นว่าอ้าวเอากระเบื้องมาปลารถเก๋ง
เขาก็เลยเดินไปล้มมอเตอร์ไซค์บ้าง
แล้วมันมีจังหวะดังแกรกถ้าหากว่าสังเกตดีๆจากวงจรปิด
ไม่แน่ใจว่านั่นเป็นจังหวะที่มีการขึ้นลำกล้องไว้หรือไม่อย่างไร

วงจรปิดในแม็กซ์ขับรถหนีไปหลังก่อเหตุไปอย่างรวดเร็ว
จากจุดเกิดเหตุมุ่งหน้าออกถนนใหญ่
เส้นทางคือนครศรีธรรมราชสุราธานี
อันนี้คือหลักฐานเด็ดครับคุณผู้ชมของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
นอกจากนี้ทีมข่าวของเราครับยังได้หลักฐานเด็ดอีกชิ้นหนึ่ง
เป็นคลิปเสียงที่ผู้ตายโทรหาผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ซึ่งคาดว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นสาวคนใหม่
สาวคนสนิทของในแม็กซ์หนึ่งสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุครับ
ลักษณะเหมือนกับเป็นการเตือนว่าเฮ้ยบอกแล้วไงว่าเขามีครอบครัวแล้ว
อย่ามายุ่งก็เตือนแล้วบอกแล้วทำไมยังมาแอบคบหา
มากิ๊กกับผัวชาวบ้าน และบอกด้วยนะครับ
พร้อมจะตบถ้าเห็นอยู่ด้วยกันอีกอันนี้ข้อมูลรายงานแบบนี้นะ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็คือผู้หญิงคนนั้นยืนยันไม่มีอะไรเกินเลย
ผู้ชายแค่ทักมาหาไม่ได้มีการนัดไปไหนกันด้วย
แล้วที่สำคัญผู้ชายเขาบอกกับใครต่อใครว่าเขาเลิกกับเธอแล้ว

มีผู้หญิงคนใหม่ก็เห็นว่าฉันกับผัวก็อยู่ด้วยกัน
ก็ยังคิดว่าเขาบอกว่าเขาเลิกแล้วก็เชื่ออย่างนั้นเหรอ

หลังเกิดเหตุครับตอนนี้ตำรวจก็เลยต้องเชิญสามคนที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
ก็คือผู้ชายที่เป็นเพื่อนของในแม็กซ์และผู้หญิงอีกสองคน
ไปสอบปากคำที่โรงพักษพเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
แล้ววันนี้คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ก็ยังมีคราบเลือดของผู้ตายติดอยู่บนถนนนะครับ
แล้วนอกจากนี้ไปเจอกับเพื่อนบ้านระแวกแถวนั้นเขาบอกว่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนเช้านะครับ
ถ้าดูเวลาจากวงจรปิดประมาณสักเจ็ดโมงเสร็จ
แต่เขาได้ยินเสียงตุ๊บตับเนี่ยตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วครับ
โมงเช้าได้ยินเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่หน้าบ้านเช่าหลายครั้ง
ตอนแรกไม่เอกใจเพราะจะเห็นภาพชินตาว่าผู้หญิงเนี่ยมาตามฝ่ายชายอยู่บ่อย
ตั้งแต่ผู้ชายเขาย้ายออกมาอยู่กับเพื่อนเนี่ยผู้หญิงก็จะตามวนเวียนมาอยู่แบบนี้
แต่รอบนี้ไม่คิดเลยว่าจะได้ยินเสียงปืนครับ
แล้วพอออกมาเจอภาพที่เห็นคืออ้าวร่างผู้หญิงคือนอนนิ่งอยู่กลางถนนตกใจมาก
อันนี้คือในมุมของคนระแวกนั้นที่ให้ข้อมูลนะครับ
คุณจ๋าแจ่มสีไปต่อไปที่บ้านของผู้ตาย
ครอบครัวและญาติพี่น้องก็เสียใจครับตอนนี้คือสะเทือนใจกันมาก
โดยเฉพาะแม่ของคุณฟ้า แม่บอกว่าปกติแล้วเนี่ยแม่กับลูกอยู่คนละหลังนะบ้านเนี่ย อืม
นานเนี่ยนะฮะก็ได้มาเจอกันบ้าง
ลูกแม่เป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหารทำงานกะกลางคืน
ปัญหาลูกของแม่กับอดีตลูกเขยนี่นะฮะจริงแม่รู้นะ
คือลูกเขยแม่เจ้าชู้มากไอ้ตาแม็กเนี่ยอยู่กินกันมา สิบสอง ปีจนมีลูกสองคน
แม่มีหลานสองคน เป็นหลานผู้ชายอายุสองขวบและหลานสาวอายุสิบขวบ
ลูกสาวแม่เนี่ยลูกฟ้าไม่คิดจะเลิกกับผัวคนนี้หรอกนะ
รู้นะว่าผัวเจ้าชู้แต่ลูกแม่ยังต้องทนอยู่ไม่อยากให้เด็กๆกำพร้าพ่อ
เสียใจมากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น นี่คือมุมของแม่ครับ
ในขณะที่ อีกหนึ่งคนนะฮะเป็นคนสนิทของผู้ตาย
ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่ารับไม่ได้เมื่อเช้าเพื่อนเนี่ยเพิ่งจะเลิกงาน
ก็ยังไปซื้อข้าวต้มปลาท้องโกมาให้ลูกกินอยู่เลย
ก่อนจะขี่รถไปหาในแม็กซ์หลังจากนั้นปรากฏว่า
ตกใจมากทันทีที่รู้ว่าเพื่อนถูกยิง
มีคนโทรมาบอกฟ้าว่าผัวนอนกกอยู่กับสาวอื่นที่ห้องเช่า
ฟ้าก็เลยรีบไปดูอยากจะไปเคลียร์
เรื่องนี้ไม่ขออโหสิกรรมและไม่ให้อภัยกับในแม็กซ์ทุ่งจีน
ขอให้ตำรวจเอาผิดให้ถึงที่สุด
สิ่งที่แม็กซ์ทำไม่คิดถึงหัวอกของลูกๆเลยลองฟังฮะ คือว่า
หน้ากล้องวงจรปิดที่หน้านั้นเห็นเลยอะค่ะคือมันก็ตั้งใจยิงนะมันไม่ใช่
ปืนลั่นโกรธค่ะโกรธมาก เพราะว่า พี่ก็ไม่ได้ทำอะไรพี่ถึงมันทำกันขนาดนี้
ถึงลูกมันอยู่ปื้อมันไม่คิดถึงลูกมันบ้าง
เพื่อนผู้ตายก็เสียใจนะแล้วมีข้อมูลรายงานนะครับ
ว่าในห่วงเวลา ห้า ปีเนี่ยตั้งแต่ปี หกสิบ ถึงปัจจุบัน
ตัวของคุณฟ้าผู้ตายเนี่ยมักจะถูกฝั่งในแม็กซ์เนี่ย
ใช้ความรุนแรงอยู่เรื่อยนะคุณมิ้นคุณผู้ชม
เช่นเอาปืนมาเจาะที่หัวบ้างเอามีดมาแทงบ้าง
จับขังไว้ในบ้านบ้างชกเบ้าตาครับ
ผู้ตายคือผู้หญิงด้านซ้ายของจอนะครับคุณฟ้าเนี่ยนะฮะ
คือคนก่อเหตุในแม็กซ์ก็คือผู้ชายด้านซ้ายของจอ
เช่นเดียวกัน ทุกครั้งที่เกิดขึ้นสุดท้าย
คือหัวอกคนเป็นแม่และคนเป็นเมียยอมให้อภัยให้โอกาส
แต่ก็ไม่คิดว่าสุดท้ายจะต้องมาถูกยิง
ล่าสุดก็คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
อันนี้คือในมุมของฝั่งผู้ตาย
ในขณะที่บ้านของในแม็กซ์ครับในพื้นที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราช
ลักษณะเป็นบ้านปูนชั้นเดียว มีรั้วกั้นล็อกกุญแจเอาไว้
เบื้องต้นนะฮะพบกับนางรอบีอะ นางรอบีอะเป็นน้าของนายแม็ก
เขาบอกว่าบ้านนี้ปิดไปตั้งแต่ช่วงเสร็จพิธีงานศพของในด้วนพี่ชายของในแม็กซ์
ซึ่งถูกจับตายคดียาเสพติดเมื่อเดือนกรกฎาคม
ในแม็กซ์ทุ่งจีนเขามีพี่ชายซึ่งเป็นคนที่มีชื่อในพื้นที่
แล้วก็ถูกวิสามันไปเมื่อหลายเดือนก่อน
น้าบอกว่าเท่าที่สังเกตในแม็กซ์เป็นคนนิ่งครับ
เงียบไม่สูงสิงกับใครและต่างคนต่างอยู่
แต่หลานฉันไม่ค่อยเป็นคนเกเรนะเขาดูจะเป็นคนสุภาพมีมารยาทกับทุกคนด้วยซ้ำ
ตกใจเหมือนกันที่อ้าวนี่หลานฉันไปยิงผู้หญิงตายเหรอเนี่ยลองฟังครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือในมุมของน้าของผู้ก่อเหตุนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการเก็บรวบรวมหลักฐาน
ทั้งคลิปการไลฟ์ของผู้ตายภาพจากวงจรปิด

เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมในการตามตัวในแม็กซ์ทุ่งจีน

รายงานให้ทราบต่อไปทันทีครับ